เพื่อเป็นการรองรับการเติบโตของตลาดท่องเที่ยวโดยเฉพาะเส้นทางที่ไปเชียงใหม่แล้วก็ ภูเก็ตที่มีนักท่องเที่ยวเพิ่มจำนวนมากขึ้นนะคะครับ
โดยจะให้บริการวันละแปดเที่ยวบินค่ะ
พร้อมประพรมน้ำพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล
โดยมีนายปรีชยารัศมิธานินรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารไทยแอร์เอเชีย
และพนักงานกว่าร้อยชีวิตร่วมต้อนรับเครื่องบินลำใหม่
ซึ่งช่วยลดการใช้พลังงานลงได้ร้อยละสิบห้า
ลดปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ปล่อยสูงขึ้นบรรยากาศได้ ห้าพัน ตัน
คาร์บอนไดออกไซด์ต่อลำต่อปีนะคะ โดยที่สามารถรองรับผู้โดยสารได้ หนึ่งร้อยแปดสิบหก ที่นั่ง
โดยจะนำมาให้บริการเส้นทางเชียงใหม่ภูเก็ตวันละ หกถึงแปด เที่ยวบินค่ะ
ก็เพราะว่าเนื่องจากมันประหยัดน้ำมันบินไกลขึ้น แล้วนอกจากอย่างนั้นยังเรามันเสียงยังเงียบด้วยนะครับ
ผลประโยชน์ทั้งหลายทั้งปวงต้องย้อนกลับไปถึงผู้โดยสารเพราะว่า ค่าใช้จ่ายต่อที่นั่งจะถูกลงนะครับ
นั่นก็แสดงว่าราคาตั๋วเราก็จะถูกลง
ทางรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารไทยแอร์เอเชียก็บอกว่า
เข้ามาเป็นลำที่ ห้าสิบเอ็ด ของไทยแอร์เอเชีย
และในปีหน้าจะเพิ่มเส้นทางบินในประเทศอินเดียอินโดนีเซียและจีน
พร้อมนำเข้าเครื่องบินอีก หก ลำ มาทดแทนเครื่องบินลำเก่าด้วยค่ะ